มีภาพข่าวปรากฏนะครับว่าวัดต่างๆนั้นณขณะนี้
พระคุณเจ้าก็เริ่มที่จะมีการปลุกเสกลงอัคระ
ลงยันนะครับให้กับตุ๊กตาลูกเทพ
ตอนนี้ตำรวจนั้นเตรียมที่จะไปตรวจสอบ
ว่าการกระทำดังกล่าวพฤติกรรมดังกล่าวนั้น
ถือว่ามีความผิดหรือไม่
ในขณะที่ตำรวจปอศนะครับก็เข้าไปตรวจยึด
ตุ๊กตาลูกเทพบริเวณย่านสำเพ็งศูนย์การค้าต่างๆครับ
เนื่องจากว่าตุ๊กตาเหล่านี้นำเข้าประเทศโดยเลี่ยงภาษีครับ
ตุ๊กตาลูกเทพกว่าร้อยตัวเหล่านี้
เป็นของกลางที่ตำรวจปรับปรามการกระทำความผิด
ตรวจยึดจากแหล่งจำหน่ายตุ๊กตาย่านตลาดสำเพ็ง
ศูนย์การค้าย่านวังบูรพาและร้านค้าย่านบางแคครับ
ตรวจสอบพบว่าตุ๊กตาลูกเทพเหล่านี้เป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศจีน

ซึ่งจะต้องมีการเสียภาษีนำเข้าให้ถูกต้องตามกฎหมาย
เบื้องต้นร้านค้าที่ถูกตรวจสอบยังไม่สามารถนำเอกสารการเสียภาษีมาแสดงได้
จึงตรวจยึดเอาไว้เพื่อรอการตรวจสอบนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนพวัฒน์อารยางกูลรองผู้บังคับการปอศบอกว่า
ตุ๊กตาลูกเทพที่ขณะนี้นะครับมีความเชื่อว่าสามารถจะช่วยในเรื่องของการค้าขาย
เรื่องต่างๆได้นั้น จากการเข้าตรวจยึดวันนี้พบว่าเป็นเพียงตุ๊กตาธรรมดา
ที่มีบางคนและคนบางกลุ่มพยายามโฆษณาชวนเชื่อว่าเป็นตุ๊กตาศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งก็ถือว่าเข้าข่ายหลอกลวง
ส่วนวัดต่างๆที่รับปลูกเสกลงอาคมให้กับตุ๊กตา
ตำรวจจะตรวจสอบว่ามีการจำหน่ายตุ๊กตาด้วยหรือไม่
ในเบื้องต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหาซื้อหรือรับไว้ด้วยประการใด
ซึ่งของอันตนรู้ว่านำเข้ามาในราชอาณาจักร
โดยหลีกเลี่ยงอากรข้อห้ามข้อจำกัด
กับร้านค้าที่ไม่สามารถนำใบแสดงภาษีอากรมาแสดงได้

หรือปรับเป็นเงิน สี่ เท่าของราคาของที่รวมค่าอากรแล้วครับ
สำหรับตุ๊กตาลูกเทพจะมีการจำหน่ายในราคาตั้งแต่ ห้าร้อย บาทนะครับ

แต่หากตุ๊กตาตัวใดผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้ว
ราคาจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าร้อย บาทครับ